ก่อนที่จะไปสนุกกันเนี่ยพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ คน
เสียชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดศพนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการขยายเวลาล็อกดาวน์มาตรการเข้มข้นก็มีมากขึ้นด้วย
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางสบคนะคะก็ได้ขยายเวลาล็อกดาวน์ไปอีกสิบสี่วัน
คือจริงเนี่ยรอบแรกที่ประกาศล่าสุดคือจะหมดวันนี้
ต่ออีกสิบสี่วันแล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มอีกสิบหกจังหวัด
รวมของเก่าสิบสามจังหวัดเป็นยี่สิบเก้าจังหวัดนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็มีการแพร่ระบาดของโควิดอย่างมากเลยทีเดียว

สำหรับสิบหกจังหวัดสีแดงเข้มที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
ก็จะมีกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชศรีมา
ประจวบคีรีขันปราจินบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรี
ลบบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็อ่างทองค่ะ
จังหวัดนอกเหนือจากนี้ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับ
โดยมาตรการสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับส่วนใหญ่คงไว้ก็คือยังเหมือนเดิมนั่นแหละ
ห้ามออกจากบ้านสามทุ่มถึงตีสี่นะครับ
แล้วก็งดให้บริการขนส่งข้ามจังหวัดตั้งด่านสกัดระหว่างเขตที่เป็นรอยต่อของแต่ละจังหวัดนะครับ
แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมรวมคนมากกว่าห้าคนขึ้นไป
ร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งร้านขายอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยก็เปิดได้ไม่เกินสองทุ่ม
แล้วก็ห้ามนั่งรับประทานที่ร้านคือซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวนะครับ
ไปดูส่วนของศูนย์การค้าหรือห้างสรรพสินค้ากันบ้างนะคะ
ก็ยังคงเปิดบริการได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ส่วนของร้านยาร้านเวชพันธุ์
แต่เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือผ่อนปลนให้ร้านขายอาหารและเครื่องดื่มที่อยู่ในห้างเนี่ย
ยังไปถึงเรื่องของพวกร้านนวดร้านสปาอะไรต่างพวกนี้นะคะก็ยังคงต้องปิดเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ไปดูการแพร่ระบาดนะครับในจังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มกันบ้างนะครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าหลายจังหวัดก็น่าเป็นห่วงนะครับไปดูที่นี่ฮะจังหวัดปัตตานีครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเท่าไหร่นะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่สามร้อยแปดคน
คือถ้าในจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างนี้จังหวัดปัตตานี
มีผู้ติดเชื้อประมาณนี้ถือว่าเยอะนะแล้วเสียชีวิตเพิ่มห้ารายครับ
ผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดปัตตานีนะครับรายงานว่าปัญหาที่พบในจังหวัดเนี่ย
ก็คือประชาชนบางส่วนอันนี้ผมใช้คำว่าบางส่วนนะ
ฝ่าฝืนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดที่มีการรวมกลุ่มแล้วก็ปกปิดไทม์ไลน์ด้วย
คือหนักที่สุดนะครับเขาพบว่ามีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ก็ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับจำเป็นต้องสั่งปูพรมตรวจเชิงรุก
ในอำเภอต่างด้วยชุดตรวจเร็วนะครับซึ่งปรากฏว่า
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาพบว่าติดเชื้อจากการตรวจแบบเชิงรุกเนี่ย
พันกว่ารายนะครับ รวมทั้งอาทิตย์อะ เยอะมากและเร็วมาก นั่นน่ะสิคะ
ที่ชนบุรีไม่ต่างกันยังถือว่าหนักหน่วงเหมือนกันคุณผู้ชม
วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรี
รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ถือว่าอยู่ในหลักพันติดต่อกันมาสามวันแล้วนะคะ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตก็เพิ่มอีกหกศพนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจังหวัดต่างที่มีมาตรการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ

ไม่อยากให้คนที่ได้รับสิทธิ์แล้วพลาดโอกาสนี้ อะงั้น ค่ะ
ไปดูนะครับกับโครงการคนละครึ่งนะครับว่าเขาจะเปิดไทม์ไลน์ในการเริ่มทยอยจ่ายเงินอย่างไรกันบ้างนะครับ
สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับที่รัฐบาลได้ออกมาตรการมาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ
เฟสสามจะเริ่มโอนเงินรอบแรกก็คือเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับในวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยรอบของการโอนเงินคนละครึ่ง เฟสสามเนี่ยตามนี้เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้ดูเป็นกราฟิกนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
จะได้จดกันไว้หรือว่าถ่ายภาพกันเอาไว้จะได้ไม่ลืมกันนะครับ
รอบแรกนะคะรอบแรกโอนมาแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม๑๕๐๐บาท
บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครใช้ไม่หมดรอบแรกนี้ทบไปใช้รอบที่สองได้
คือต้องบอกแบบนี้เพราะว่าหลายร้านค้าส่วนใหญ่เขาปิด
เพราะฉะนั้นเราอาจจะยังไม่ค่อยได้ใช้เงินถูกไหม
เพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้ก่อนเอาไว้ใช้ในรอบที่สองก็ยังได้
ส่วนรอบที่สองนะคะก็จะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
ได้เพิ่มอีกหนึ่งพันห้าร้อยบาทระยะเวลาในการใช้จ่ายวงเงินรอบเนี้ย
ก็คือหนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมยาวไปถึงสิ้นปีเลยก็ว่าอย่างนั้นละกัน
โครงการคนละครึ่งเฟสสามนี่นะคะจะหมดสิทธิ์หมดเขตในการใช้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
ถ้าหากว่ารอบที่สองนี่นะใครใช้เงินไม่หมดคราวนี้คืนไม่ได้ทบไม่ได้แล้วนะ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าได้สิทธิ์นะก็ควรจะไปใช้นะครับ
ซึ่งทางภาครัฐเขาก็ยอมรับในเรื่องของปัญหาบางอย่างกับโครงการนี้
ล่าสุดครับทางกระทรวงการคลังก็ได้กำชับให้ธนาคารกรุงไทยนะครับ
เร่งดำเนินการปรับปรุงระบบใช้จ่ายเงินในโครงการคนละครึ่ง
เพื่อให้สามารถใช้จ่ายเงินได้อย่างถูกต้องและเป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการคือหลายคนบ่น
บอกว่าเอ๊ะถ้าคนละครึ่งใช้ได้กับการสั่งอาหารออนไลน์มันก็น่าจะดีไง
ใช่ค่ะก็สะดวกขึ้นได้ใช้บริการเต็มที่
เขาก็คาดว่านะครับจะดำเนินการเชื่อมระบบเสร็จสิ้นและพร้อมใช้งานในเดือนตุลาคมหกสี่นี้
เพื่อให้รองรับการโอนเงินคนละครึ่งรอบที่สองอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะก็ปรับไปตามสถานการณ์เพราะตอนนี้ล็อกดาวน์กันอยู่จะให้ออกไปซื้อที่ไหน
ไปจ่ายที่ร้านไม่สะดวกแน่เพราะฉะนั้นก็ต้องโอนผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าบอกไว้ก่อนว่าจับตาดูหนุ่มเสื้อม่วงคนนี้ดีๆนะคะ
นี่ค่ะอยู่ดีก็มีอาการล้มฟุบลงไปกับพื้นแบบนี้
เกิดอะไรขึ้นกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะช่วงนี้เคยเช็คบ้างไหมว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนจ่ายค่าไฟกันไปราคาเป็นยังไงกันบ้าง
คุณไม่น่าถามเลยล็อกดาวน์อยู่บ้าน work from home แน่นอนค่าไฟต้องเพิ่มอยู่แล้ว

เท่าสองเท่าก็ว่าไปอาจจะเป็นเรื่องที่พอรับได้พอคาดคณีได้
แต่หนุ่มคนนี้คุณผู้ชมอยู่บ้านเดือนเดียวมาดูบินอีกทีค่าไฟเป็นแสน

ก็นั่นน่ะสิคะงงกันใหญ่เลยคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ

งงเลยล่ะค่ะเจ้าของบ้านคือนายเจนรบแสงฮวดอายุสามสิบห้าปี
บอกพี่กัดหน่อยละกันอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสามสิบเอ็ด หมู่เจ็ด ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
เนี่ยค่ะโชว์บินค่าไฟ เป็นบินค่าไฟของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานทหารเรือ
เอามาให้นักข่าวดูเลยค่ะบอกว่าเมื่อก่อนนี่นะเสียค่าไฟเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาท
หรืออย่างมากก็ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะแต่พอมาดูบินเดือนล่าสุดกรกฎาคมเนี่ยเพิ่งหมดไปเมื่อวานก่อนนี่เอง
มาดูบินอีกทีขยี้ตาเลยค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์ มายังไง โอ้ โหเออ วาย เป็นแสนเลยเห รอ
แล้วอยู่บ้านไม่ได้อยู่กันเป็นหลายร้อยคนสามคนแค่นั้นเอง แอร์ก็มีตัวเดียวแถมไม่ค่อยได้เปิด สามคน โอ้
แสนได้ไงคุณชนะ เอางี้ครับนายเจนรบบอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้ไปติดต่อทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่ามันติดวันหยุดนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมมันจะเกี่ยวข้องกับการที่เดือนที่แล้วเขานำมิเตอร์ไฟฟ้ามาเปลี่ยนใหม่
เอ๊ะเกี่ยวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเอาละยังไงซะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปเลยวันที่เปิดทำการเนี่ยจะรีบติดต่อเรื่องของค่าไฟกว่า สามแสน บาทตรงเนี้ยสรุปแล้วมันมายังไงแล้วเขาพูดแบบตรงไปตรงมาชัดๆเลยนะถ้าต้องจ่ายจริงขายบ้านเลยไม่จ่ายหรอกจะบอกให้เขาว่าอย่างเงี้ยไปลองฟังเสียงดู
เนี่ยฮะงนะและเดือดร้อนด้วยนะ คุณเจนรบบอกอีกว่าไฟฟ้าเนี่ย งครับ
สัตหีบเนี่ยจริงก็มีปัญหาอยู่บ่อยเหมือนกันนะ
บางครั้งดับบ้างล่ะบางครั้งจะติดต่อไปที่ส่วนงานของเขาก็ติดต่อยาก
อืมทีนี้ก็เลยลองเข้าไปดูในเพจสัตหีบอยากซื้ออยากขาย
เหมือนเป็นเพจชุมชนคู่คุยกันอะของคนสัตหีบปรากฏว่ามีคนมา
โพสต์เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าดับบ่อยมาก บางคนบางบ้านนะคุณ
ชนะบอกค่าไฟเดือนเดียวแต่ว่าส่งมาสองบินนะคะอ้าวซ้ำซ้อน
ยังไงล่ะหรือบางคนบอกค่าไฟสามเดือนนี่เท่ากันเลย
บางคนบอกอยู่กันแค่สี่คนค่าไฟสี่พันกว่าบาท
มันเหมือนงงงยังไง ผมว่าแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวรอทาง
การไฟฟ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาออกมาชี้แจงดีกว่า
ใช่ค่ะหรือคุณผู้ชมเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่เป็นทางการของเขา
ของการไฟฟ้านครหลวงหรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรวจสอบกันไปได้แหละเขาพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับเวลาเข้าวัดทำบุญคุณผู้ชมครับเราก็นั่งสวดมนต์ขอพรจากพระท่านนะเนาะ

พระท่านท่านก็จะพรมน้ำมนต์นี่ผมเข้าวัดบ่อย

ท่านไปวัดทั่วไปนี่แหละ
ก็พรมน้ำมนต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บน้ำมนต์นี่โดนตัวผมผมรู้สึกเลยนะ ไม่รู้สึกว่าเอ๊ะชุ่มฉ่ำเย็นสบายใจเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ เคยร้อนแต่ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วเพราะไม่เคยทำบาป รู้สึกร้อน โอ้โหอารมณ์นั้นเลย
อะเป็นเรื่องที่ก็ต้องมานั่งดูกันนะว่าโอเคมันมันโอเคไหมมันเหมาะหรือเปล่า
เดี๋ยวจะค่อยค่อยเล่าให้ฟังนะครับค่ะเรื่องของเรื่องเนี่ย
ท่านลองปะพรมน้ำมนต์แบบนี้ดูบ้าง
ลองใช้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคุณชิสา
ปืนปืนที่ใช้แบบว่าในการพ่นแอลกอฮอล์ แล้วกำลังฮิตเลย
ช่วงนี้กำลังฮิตแล้วเห็นไอ้แสงนั่นออกไหม
อ้าวเนี่ยแหละฮะพอเรื่องนี้มันเผยแพร่ออกไปนะครับ

ท่านหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยก็บอกว่าเอามาแบบนี้เพื่อเป็นการปะพรม
แล้วก็ทำให้ญาติโยมเขารู้สึกสบายใจ
แทนการที่จะเอาน้ำมนต์มาปะพรมอะไรอย่างนี้
บางทีญาติโยมเขาก็ไม่สบายใจเพราะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันระบาดแบบนี้นะครับ แต่เห็นแบบนี้แล้วคุณชิสาหลาย คนคอมเมนต์ว่าเอ๊ะมันอ๋อค่ะ อืม
จะเหมาะมันจะดีเหรือท่าน เพราะว่าล่าสุดอย.เพิ่งออกมาบอกเกี่ยวกับการใช้ปืนพ่นแอลกอฮอล์แบบเนี้ยว่าไม่ควรเอามาใช้
เพราะว่าแทนที่จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคได้กลับทำให้เชื้อโรคฟุ้งกระจายไปอีก
หรือบางทีฝุ่นละอองเล็กที่มันออกมาจากเครื่องพ่นเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองทั้งในระบบทางเดินหายใจหรือว่าสายตาก็ได้

เอาล่ะยังไงดีล่ะผมว่าก็อยู่ที่ความเหมาะสมอะเนาะ

ท่านเองก็อยากจะให้ญาติโยมรู้สึกสบายใจเวลามาที่วัดทำบงทำบุญนะนะ
หลายคนเขาก็หวังแหละว่าจะได้พรมน้ำมนต์เหมือนเป็นสิริมงคลกลับบ้าน

แต่ถ้ารักษณะแบบนี้มันดูแล้วอันตรายผมว่ายังไงอาจจะต้องนั่งคุยกันใหม่

ค่ะเข้าใจแหละว่าบางทีอาจจะใช้อุปกรณ์อะไรที่ทันสมัยสะดวกด้วย
แต่ว่าถ้ามาพิจารณาถึงประโยชน์ของมันแล้วอาจจะไม่สู้กิ่งมะยมแบบเดิมก็ได้
หรืออาจจะไม่ต้องปะพรมน้ำมนต์ก็ได้

วดน้ำอย่างเดียวก็พอแล้ว เหมือนเวลาคุณกรวดน้ำให้ผมอะผมก็รู้สึกดี
ค่ะดิฉันก็รู้สึกสบายใจที่ได้ทำแบบนั้น
คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องของมุมมองความคิดแล้วก็เป็นไอเดียกันไปนะคะ
ทีนี้ไปดูกันที่จังหวัดมหาสารคามหน่อยค่ะคุณผู้ชมเขามีการจัดงานชาปนกิจศพนะคะ
ทำไมต้องเล่ามันแปลกตรงไหนแปลกสิครับเพราะว่าเขาจัดงานศพให้แมวให้ไก่ให้หมา
แล้วจัดเหมือนงานคนเลยค่ะ
หลวงพ่อย่างบ่ได้แล้วล่ะหลวงพ่อเฒ่าแล้ว เอาหลวงพ่อสัน เอาผู้ใดนอนกัดแขว
ผู้ใด ผู้ใดบอกผู้ใดสตุ อ่าพาร่มหนึ่ง
ยง ภาษาอ่านประวัติหน่อย ว่าอ่านประวัติ

เป็นงานศพของหมาค่ะ
หมาที่ชื่อว่าพ่อเฮียนนี่แหละพ่อเฮียนขาสั้นนะคะ
ในพื้นที่อำเภอจังหวัดมหาสารคามเนี่ยนะคะ
คือเนี่ยชาวบ้านก็แห่แห่ศพเห็นไหมฮะ

คือเหมือนงานคนเลยจริงมีเปิดเพลงธรณีกันแสงด้วยเห็นไหม
คือบรรยากาศฟังแล้วแบบโอ้มันเศร้าเหมือนกัน

ส่วนรูปรูปที่ต้องมีอะเวลา
มันจะต้องมีรูปหน้าหน้าโรงศพอะ ใช่ค่ะ
คือทำทุกอย่างเหมือนงานคนจริงนะคะ

พอเวียนเรียบร้อยปุ๊บคุณเปิดฝาลง
เสร็จแล้วมีถวายของให้พระด้วยเป็นพัดลม
นี่อารมณ์แบบว่าแทนพวงหลีด คุณผู้ชมฮะเท่านั้นไม่พอนะครับ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่งานศพสุนัขอย่างเดียวงานศพแมวด้วย นั่นไง
เนี่ยฮะโอ้โหอันนี้เห็นแล้วน่าสงสาร แมวครับโดน กลางถนนเลยคุณ
ชนกลางถนนแบบนี้เห็นแล้วแหมสะเทือนใจธาตุแมวจริง
เป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงแมวเห็นแบบนี้แล้วก็ใจคอไม่ดีนะครับ
อะ แมวเสียชีวิตลงแบบนี้ก็จัดงานศพให้นะครับ
นี่ชื่อว่าแม่ขาวด่างแมวตัวนี้เนี่ย
เนี่ยทางวัดเขาก็จัดให้นะครับเรื่องของการห่อศพแบบนี้เลย
มัดด้วยสายสิญจน์ด้วยแล้วนำ มาบรรจุลงโลงที่ทางพระและเณรของทางวัดทำกันเองครับ ค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยครับคือทุกชีวิตมีค่าของมันนะ แล้วใส่ใจรายละเอียดมากๆคุณเห็นไหมฮะใส่ใจรายละเอียด
โอ้โหช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาล่ะพอเสร็จป๊าบก็จัดเป็นงานศพแบบนี้
ให้แม่ขาวด่างเจ้าแมวน้อยที่เสียชีวิตอย่างน่าสงสารกลางถนนนะครับ
เนี่ยก็เป็นบรรยากาศงานศพเนี่ยนะคะมีภาพหน้าศพที่เรียกว่าสะดุดตา
อีกงานหนึ่งยังไม่หมดค่ะเป็นงานศพของไก่

ไก่ตัวนี้ชื่อว่าพ่อขาวหางเขียว
นี่เนี่ยนอนตายอยู่ในวัดเนี่ยค่ะ

ทางลูกศิษย์แล้วก็พระเนรก่อนนำตัวมันมาจัดงานศพ
เรียกว่าจัดกันอย่างอลังการยิ่งใหญ่นะ
มีการเชิญชาวบ้านเนี่ยมาร่วมในงานชาปนกิจศพไก่ด้วย
น่าจะเป็นไก่ที่รักหรือที่เลี้ยงเอาไว้ของที่นั่นนะคะ

นะคะเขาออกมาบอกด้วยนะว่าตอนแรกก็ก็นึกสนุกแหละ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยสงสารหมาแมว
แล้วก็สัตว์อื่นที่มันตายไปก็เลยทุกชีวิตมีคุณค่าก็เลยจัดงานให้
เอาเนี่ยแหละฮะมาเล่าสู่กันฟังผมเชื่อว่าจริงคุณผู้ชมที่รักสัตว์อยู่แล้วแล้วก็
ติดตามข่าวสารในโลกโซเชียลเป็นประจำก็น่าจะเคยเห็นเนาะการจัดงานศพให้กับสุนัขบ้าง แมวบ้าง ค่ะ
เพราะมันเป็นเพื่อนรักแสนรู้ของมนุษย์ของเรานะ
แต่ว่าเรื่องที่นำเสนอเนี่ยหลายคนโฟกัสไปที่ภาพหน้าศพ
คือเอาปากกาวาดเป็นไก่เป็นหมาเป็นแมวเลย ก็น่ารักดี มันน่ารัก
เป็นเรื่องราวที่บางทีเราก็คิดมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงในวัดมันก็เกิดขึ้นแล้ว
ไปดูเรื่องในวัดกันต่อ
เขาบอกว่าเนี่ยใหญ่เลยใหญ่ครับวัดชาวบ้านโอ้โหตกอกตกใจ
ต้องมาล้อมต้องมาดูและที่สำคัญต้องมาจับ
เอาดูเอาดูเอา

อ้าปากหวออยู่นะไม่เห็นได้ไง

ใหญ่ครับวัดครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ โอ้โหที่เห็นเนี่ยแคระ โอ้โหพี่ มายังไงเนี่ย แคระแคระตรงไหนอะคุณชนะนี่มัน แคระจริงๆแคระ

มันชื่อว่าเจ้าแคระ แต่ตัวไม่แคระเลยครับ
โอ้โหใหญ่เป็นตัวเขื่องเลยค่ะ
สบงปลิววิว เรื่องของเรื่องต้องเอาสบงมามาคลุมเอาไว้แบบนี้จีวรมาคลุมไว้เลยอะ
คือปิดตาไม่ให้มันมองเห็นนั่นจะได้ไม่ต่อสู้เรา
มันจะได้ไม่อาย คนเยอะ
เอาเนี่ยฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณตรงนี้นะครับที่ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองจังหวัด สิงห์บุรี
ที่นี่ครับที่วัดตึกราชา เขาว่ากันว่าจระเข้ตัวเนี้ย เลี้ยงนะเขาเลี้ยงเอาไว้ในกรง

ตั้งแต่ปีสองห้าห้าสาม ปัจจุบัน ไม่แคระแล้วจ้า โอ้โห สิบเอ็ดปี

ทีนี้ช่วงสามทุ่มเมื่อวานนี้แหละค่ะ
แคระนี่นะออกมานอนอยู่ใต้ต้นไม้
พึ่งพุงอ้าปากเนี่ย
ไม่รู้ร้อนหรือหนาวหรือเหงากันแน่
แต่เห็นแบบนี้ไม่น่าจะดีต่อผู้คน
ทางวัดก็เลยแจ้งกู้ภัยสิงห์บุรีมาจับเนี่ย เออนี่ไง
ใช้เวลาสามสิบนาทีนะช่วยกันทั้งคนทั้งพระทั้งกู้ภัยโอ้โห

ปิดปากปิดหน้าปิดตาได้แล้วก็ช่วยกันดึงดึงดึง

โอ้โหแล้วแคปตัวใหญ่หนักกี่ร้อยโลก็ไม่รู้เนี่ย

สุดท้ายเอาไปไว้ในกรงได้สำเร็จนะครับ

หมาในวัดมันเห่าหอนแปลก

นี่มันเห่าเป็นภาษาขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ทำยังไงดีก็เลยไปแจ้งพระพิสุแถวนั้นให้ทราบ

ก็ตามจับเอาไปคืนเอาไว้ในกรงได้สำเร็จ
คือเรื่องของเรื่องเขาว่านะเขาว่ามาอีกทีนะว่า
มีคนไปเปิดกรงทิ้งเอาไว้ปะโถใครไปทะลึ่งเปิดเอาไว้
เอาหลังอย่าเปิดเอาไว้นะเปิดเอาไว้แบบนี้แคละก็ออกมาเดินเพ่นพ่าน
ถึงแม้ว่าจะเป็นจราเข้เลี้ยงแล้วหลายคนในวัดเนี่ยเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
มันเชื่องมันไม่ดุค่ะแต่ไอ้เข้ก็คือไอ้เข้ครับ
ไม่ใช่หมาใช่แมวนะคะคุณพี่ค่ะ
ไม่ใช่จุมามากินข้าวกินข้าวมันไม่ได้มาอย่างนั้นนะ

ไม่อยากจะคิดแล้วเมื่อกี้มีภาพที่มันแบบกลับตัวที่มันพลิกปุ๊บหลายตลบอีกอะ

เออแต่ท้ายที่สุดจับได้เรียบร้อย
ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของมันแล้ว
เอาเป็นว่าคราวหน้าคราวหลังก็ล็อกประตูมาให้ดี

แต่ว่าเรื่องที่พอพูดกันไปเมื่อสักครู่เรื่องค่าไฟมีอัปเดตมาแล้วนะคุณชนะ ดีครับ
คือตอนนี้ทางคุณเจนรบเองก็นำบินไปตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็คือเขาบอกว่าระบบเรียกเก็บค่าไฟผิดพลาด
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องแล้ว
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณเจนรบที่เจอนะ
ก็ยอมรับว่ามีหลายครัวเรือนที่โดนเรียกเก็บแบบนี้เหมือนกัน
สุดท้ายก็เดี๋ยวจะจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ ครับ
ไปดูเรื่องราวของสิงสารสัตว์กันต่อนะครับ
เรื่องของน้องสุนัขกันหน่อย
น้องสุนัขเนี่ยนะครับ เห็นแล้วเนี่ย โอ้โหน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งจะน่ารักขนาดไหนไปดูเลยฮะ น้องสุนัข นั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ เฮ้ย พักคึกคืนสนุกสนานเลยค่ะบ้านนี้เอาร่วมมือร่วมพลัง เอามา เฮ้ย
พลังกันแล้วมือที่หนึ่งมือสองมือสามแล้วก็มือน้องหมานี่
ยอดเลยอะ เฮ้ย น้องรู้ เรื่องอะ น้องรู้ความอะค่ะโอ้โหเล่น ไปลองเล่นกันดู จริง
เหมือนกับคนเราเลยอะนั่งแบบนั่งรวมกันเป็น
มาชิกในบ้านล้อมวงกันแล้วต้องเอามือมาลงพลังการสมัครสมาน สามัคคี เนี่ยแล้วถูกอกถูกใจ ไปลองเล่นกัน ดูนะ

เลี้ยงบ่อยก็จะเป็นมนุษย์อยู่แล้ว

ความน่ารักของสุนัขก็มีมาให้ดูด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ

คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเรื่องของความรัก
บางทีนะมันก็ไม่ได้เลือกหรอกนะว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน

อย่างเช่นคลิปนี้คุณผู้หญิงเขาอุตส่าห์เปิดเผยความในใจ
สุดท้ายตัวผู้ชายเองเขาจะตอบรับหรือเปล่านะ
เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดค่ะ เออเพลงนี้กำลังฮิตเลย

แต่ฉันก็คิดอยากจะมีสิทธิ์มากกว่านั้น

ไม่ชอบผู้หญิง ชอบผู้ชาย

โอ๊ยตายแล้วยิ้มแห้งยิ้มแบบเฝื่อนเลยอะ โอ้ย

จริงบางคนมันก็ดูไม่ออกจริงนะคุณชนะ
เอ้าก็เรื่องของความชอบเรื่องของรสนิยมมันก็ว่ากันไม่ได้นะ
ว่าไม่ว่าเรื่องนี้คือสิทธิส่วนบุคคลเลย
แล้วก็ไม่จำกัดแล้วเพศวัยไหนอะไรอย่างไร
แต่ว่าให้มันแมชกันไปให้มันถูกนะ
ถ้าเกิดมันก็เหมือนกับคั่วแม่เหล็กอะ

ใช่ไหมล่ะ ต้องคั่วบวกกับคั่วลบถึงจะ

มันจะติดอย่างนี้ก็คือเหมือนใจมันติดกับใจ
บางคนแบบแค่มองตารู้ใจ
คุณเคยมีอาการแบบนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกันอะไปดูข่าวนี้ดีกว่านะ ทำไมคุณต้องฉันอยากรู้มันเป็นประสบการณ์ เรื่องของเรื่องผมจะดูข่าวที่ว่าเฮ้ย มีเมียมีเมียมีไม่ได้มีคนเดียว เล่นมีถึงสองคนกับพ่อบ้านใจกล้าคน ทำไมอะ มีสองคน
เขาบอกเลยเขาไม่กลัวเพราะว่าเขาดูแลได้โชว์ขิงต่อหน้าเพื่อน
ดูซิว่ามีเมียหลวงแล้วมีเมียน้อย
เอ้าสรุปแล้วเขาจะรวมตัวกันยังไงไปดูฮะ

ถ้าเมียหลวงฆ่าผมเมียน้อยได้
ถ้าเมียน้อยฆ่าผมเมียหลวงได้
ลองดูใครจะกล้าฆ่า
ถ้าเมียน้อยกับเมียหลวงร่วมใจกันฆ่าพี่ล่ะ
ตายตายฟรีละครับตายฟรีละ
โอ้พี่กะจะโชว์ขิง
ดูแลได้ทำประกันชีวิตไว้แล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
เรียกได้ว่าโชว์ขิงต่อหน้าเพื่อนเลยนะ

นี่เดี๋ยวเมียน้อยได้ตังค์นะเธอไม่ทำหรอก
แต่ถ้าเมียน้อยฆ่าฉันเมียหลวงเขาได้ตังค์นะเธอทำ

แล้วถ้าเกิดว่าเมียหลวงเมียน้อยเขารวมตัวกันฆ่าคุณขึ้นมาล่ะ

ผลประโยชน์ทั้งหมดตกอยู่ที่เมียหลวงและเมียน้อย
แบ่งกันอย่างถูกต้องเท่าเทียม
สมน้ำหน้าหลายใจดีนะ
คุณเป็นมนุษย์สามี
ใครเจ้าชู้นายออกจากกลุ่มเราไปเลยเราไม่ชอบ
โอ้โหคุณเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่

ทำไมโหทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะออกอาการโวยวายอะไรขนาด

การมีแฟนหรือมีสามีภรรยาคนเดียวเนี่ยเป็นคู่กันเนี่ยดีที่สุด
ถูกไหมแต่ถ้าหากว่าใครตกลงกันได้มีหลายคน

ที่อยู่ดูแลกันได้ ก็แล้วแต่ตกลงกันได้ไหมคุณสมัยนี้โลกมงคลมันเปิดกว้าง เออ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าบ้านดิฉันจะเป็นอย่างนั้น แต่พูดถึงว่าอ่าถ้าเราคุยกันได้เคลียร์กันลงตัว ไม่อยากให้ทะเลาะกันอย่างบ้านนี้เห็นไหมเขาให้ฮาสนุกสนาน ดีสุดแล้ว ว่าแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เออคุณ ชิสาพูดเองนะ เออก็จริง เออคนเดียวดีสุด ไม่มีปัญหาดิ เอาไปดูอีกหนึ่งเรื่อง
มีคุณพ่อบ้านใจกล้านี่แหละแหมกำลังแบบว่าทำงานบ้านนะ
กำลังถูวงถูพื้นอยู่คุณภรรยาหรือว่าคุณแฟน
ก็มามาหาแล้วพูดด้วยคำคำนี้ครับ
ทำอะไรอะ ทำไมถูบ้าน เปิดแอร์แล้วนะ
อีกแล้วเหรอ เร็ว

ลับของคุณที่ที่เขาบอกว่าเปิดแอร์ไว้แล้วแปลว่าอะไร?
ก็เรื่องของเรื่องอาจจะชักชวนกันไปทำบางสิ่งบางอย่าง

เรื่องของการทำกิจกรรมที่ เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ภายในห้องเอาดีๆ

ใช่ปลูกต้นไม้ในห้องก็จะเติบโต
จะบ้าเหรอใครจะไปปลูกต้นไม้ในห้อง
จัดปูเตียงอะปูเตียง
ปูเตียงก็ดีจัดเสื้อผ้าก็ได้

เออก็ยังไงก็ได้สบาย

อะไรคือเอามาคืออะไร เอาเงินมา เป็นคนรับที่ ไม่

แต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเก็บเป็นความลับแล้วล่ะ
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากของคุณป้า
อายุห้าสิบแปดปีอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
เข้าป่าไปหาเห็ดนะคุณผู้ชม
จู่เนี่ยเจอคนแปลกหน้า

แล้วก็พยายามที่จะข่มขืนคุณป้า รอดมาได้หรือเปล่ายังไงไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ตำบลโกรกแก้วอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ทีมข่าวของเราไปพบกับนางห่วงที่รักอายุห้าสิบแปดปีผู้เสียหายนี่แหละ

คนนี้แหละ แล้วก็พาผู้สื่อข่าวพาผู้ใหญ่บ้านไปดูจุดเกิดเหตุเลยว่าที่เธอไปเก็บเห็ดแล้วเจอผู้ไม่หวังดีเนี่ยมาทำร้ายเธอเนี่ยอยู่ที่ไหน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจุดนี้แหละที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคม
คือวันนั้นเนี่ยคุณห่วงเนี่ย ป้าห่วงเนี่ยออกจากบ้านไปคนเดียวจะไปหาเห็ดในชุมชนห่างจากบ้านประมาณแค่สองกิโลเมตร

ไปถึงก็ช่วงเช้าค่ะเก้าโมงเช้าคุณชนะ

พอมองเห็นเห็ดมันงอกมันโผล่ขึ้นมาแล้วอ่า

ก้มลงยองจะเก็บเห็ดใส่ตะก้า

เธอได้ยินเสียงคล้ายว่ามีคนเดินมาข้างหลัง

พอสายตาแวบหันไปดูเนี่ยเห็นเหมือนเป็นคนสูงผอม

แล้วเอาผ้าดำมาครอบเธอทั้งตัวแล้วก็กดตัวเธอลงไปบนพื้นดินนะคะ

แล้วจากนั้นนะครับก็เอาผ้าเนี่ยมารัดคอซ้ำอีกที

คนร้ายไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว
โอ้แต่เธอก็ตั้งสตินะเอาก้มศีรษะลงแล้วก็รวบรวมกำลังที่มีอยู่สะบัดหนี

จากนั้นเธอลุกขึ้นได้แล้วก็จำอ้าวหนีไม่คิดชีวิตเลยล่ะครับ
ส่วนคนร้ายคาดว่าน่าจะตกใจเนอะ

ตัวเธอตั้งสติได้ก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ทราบ
แล้วพอจากนั้นก็พากันไปแจ้งความที่สภ.โนนสุวรรณครับ

นั่งเก็บเห็ดยุ่นมาคุ้มเลยแล้ว

มันขึงผางสิมามาคุมหัวยายบึบเลย

เป็นผ้าอะไรเป็นผ้าไนลอนหรือว่าผ้าอะไรครับ
ไม่รู้คือกันแต่มันเป็นผาดสีดำมันสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะมันจับแลนมามันมาคุ้มหัวยายเลยนะ อืม

คุ้มมันมันกดใจใส่ฉีดินตัว

ก็จ่ายใส่ฉีดดินอย่างเดียวแหม อื

นาทีชีวิตจริงแต่ท้ายที่สุดเธอก็สะบัดหนีหลุดออกมาได้นั่นค่ะ
คนนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่นะคะ
ผู้ใหญ่ชันเหลาเพชรรุกขาค่ะ
บอกว่าป่าชุมชนที่นี่เนื้อที่ประมาณเจ็ดสิบไร่นะ
เป็นพื้นที่แหล่งอาหารการกินของชาวบ้าน
แล้วถามว่าผู้ใหญ่เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดมาก่อนหรือเปล่า
เนี่ยผู้ใหญ่บอกยังไม่เคยมีเลยนะแต่ตอนนี้ก็กำลังสืบหาอยู่
ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครแล้วเจตนาที่ก่อเหตุแบบนี้คืออะไรตอนนี้กำลัง
สืบหากันอยู่แต่สิ่งที่ทำได้คือประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านระมัดระวังถ้าเจอคนแปลกหน้าก็ให้รีบบอกทันทีเลย

ใส่เสื้อยืดแขนยาวกางเกงยีนขายาว

คือโพกหน้ามา ในหมู่บ้านเนี่ยเคยมีเหตุ พวกหน้ามา ไม่เคยมีนะ เหตุการณ์ที่

คือเพื่อนบ้านเขาเชื่อว่าการที่คนร้ายเลือกเป้าหมายเป็นนางห่วง
เพราะว่าเห็นจากด้านหลังผมยาวไง

คิดว่าเป็นสาวแรกรุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เลยเข้าไปก่อเหตุหวังจะทำไม่ดีไม่ร้ายอะครับ
ก็เป็นความเห็นจากเพื่อนบ้านนะคะซึ่ง
ซึ่งถ้ามองในแง่มุมเรื่องของการไว้ผมยาวเนี่ยนะ
คือคุณป้าห่วงเนี่ยบอกว่า เธอมีลูก
ลูกสาวเธอเนี่ยแต่งงานกับสามีชาวต่างชาติ
แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศได้หลายปีแล้วประมาณปีสองปี
แล้วมันติดโควิดไงก็เลยกลับมาบ้านไม่ได้

คนอีสานโบราณนี่นะจะไม่ตัดผมเลยถ้าหากว่าลูกสาวไม่ยอมกลับมาบ้าน
คือถ้าไปต่างที่ต่างถิ่นแล้วไม่กลับมาพ่อแม่ก็จะไม่ยอมตัดผม
เอางี้ มันก็เลยเหมือนว่าเธอไว้ผมยาวแล้วดู
ไว้ผมยาวมันก็เป็นสิทธิ์ของเธออันนี้ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรกัน
แต่เรื่องของเรื่องคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยอันนี้ ต้องช่วยกันดูแล
เป็นใครอะไรยังไงควรจะต้องเร่งจับให้ได้
อันตรายแล้วอย่างที่เขาบอกว่านั่นมันป่าชุมชนเป็นแหล่งอาหาร
ชาวบ้านไม่รู้คนวัยไหนคุณตาคุณยายลูกหลานเนี่ย
จะเข้าป่าอีกไหมจะเกิดแบบนี้อีกหรือเปล่ามันก็ระแวงนะ
เอาฝากเอาไว้ละกันช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุนะครับที่จังหวัดสุราธานี
ชาวบ้านในระแวกนั้นบอกว่าเดือดร้อนมากไปเจอกับคนคนนี้
ท่าทางจะสติไม่ดีหรือว่าไปทำอะไรมาก็ไม่รู้
ถือแบบว่าเป็นมีดดาบยาวเลยนะ
ใหญ่เลยจะไล่ฟันคนที่เขาขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาครับ
เอ้าคุณผู้ชมเห็นไหมคือผมขออภัยไม่ใช่ว่ามีดดาบนะหรือว่าเป็นไม้
แต่พูดถึงว่าไม้เนี่ยมันก็ยาวๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็สร้างอันตรายได้เหมือนกันนะคุณชิสา
น่ากลัวค่ะชาวบ้านในอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราธานีบอกว่าโอ้โหตกใจมากเลย
อาการก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะจะเมาเหล้าหรือเมายาก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าออกมาดักตีรถชาวบ้านแบบนี้โอ้โหใครจะกล้าขับรถไปล่ะคะคุณ
ถูกไหมคะเอายังไงล่ะทีนี้ก็ต้องฝาก
หน่วยงานฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูแลแล้วกัน
ถ้าป่วยไปรักษาให้ตัวเองหายเป็นปกตินะฮะ
แต่ถ้าหากว่ามีอาการ เมานะคะก็ต้องรักษาก็ต้องบำบัดฟื้นฟูกัน

การที่ไม่มีสติเนี่ยก็อาจ จะไม่เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกรณีคุณลุงคนนี้เกิดอุบัติเหตุบอกก่อนนะว่าไม่เจ็บไม่ตายไม่พร้อมจะขับอะ
แต่ว่านั่งสูบบุหรี่เฉยอะดิฉันว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ มาเมาอยู่บ่ครับนี่ เมาอยู่บ่ครับ
มาจังหน่อยอยู่แม่นบ่ กินหมดแล้ว โอ้ พูดอะมึงก็รถรถผ้าลง
ให้หน้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามกันนะ เดี๋ยวจังไรยังขึ้นมา
แม่นลูกผู้ใดก่อนไม่ร่อง ผมลูกเขยพ่อใหญ่
กับผมหูว่าปลอดภัยผมก็ดีใจน้ำอยู่
เดี๋ยวผมจะโทรไปหาให้บ่เจ็บตัวทางใน มันว่าเป็นหยังเลยหรอ เออ ที่ลงอยู่
เจ็บบ่ยังตัว ครับดีใจน้ำไม่หลายโอ้ยที่ปลอดภัย
มันเป็นดินทราย เอาเอาเอานะ เอาเอาซ้ำนี่แหละครับ
ตอนอยู่ในรถเนี่ย

เอาตอนนี้เป็นแล้ว

เพราะว่าเหมือนหัวไปกระแทกตรงท้ายทอยเนี่ยกระแทกอะครับ
แล้วลักษณะเนี่ยคือเหมือนเมาสุรามาคุณชิสา
ก็ดูอาการดูทรงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ที่นครปฐม
คือพอมีอุบัติเหตุรถตะแคงลงทุ่งนาแบบนี้
ชาวบ้านแถวนั้นเขาได้ยินเสียงเขาตกใจใช่ไหมคุณ

ไปเห็นคนขับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นอะไร
พูดจารู้เรื่องเขาก็บอกเออก็สบายใจแหละที่ไม่เห็นเป็นอะไร
เราเห็นเนี่ยดูสินั่งสูบบุหรี่เฉย
คือลักษณะไม่ใช่บุหรี่หรอกเหมือนเป็น
ยาเส้นอะ เป็นบุหรี่แบบโบราณพันมือเอาเอง
แล้วนั่งยังมีอารมณ์ยังมีเวลามานั่งพันยาเส้น
โอ้โหแล้วเป็นห่วงไงคะเกิดมันอันตรายมีน้ำมันรั่วมา
อะไรอย่างนี้อาจจะทำให้เกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้หรือระเบิดก็ได้
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเมาสุรามาอย่างนี้

ว่าถ้าเมาแล้วอย่าขับนะครับคุณผู้ชมครับ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องความเชื่อสุดบุคคลกันบ้างดีกว่าคุณชิสา
ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องของมนต์ดำเขาว่าอย่างนั้นกัน
คือผู้ชายคนนึงเนี่ยคุณผู้ชมมีอาการแปลก
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าโดนพูดผีปีศาจมาสิงร่าง
โดนมนต์ดำหรือเปล่าก็เลยต้องไปทำพิธี
แต่เขาก็บอกว่าทำแล้วก็ยังไม่หายนะฮะ
อยากจะให้หมอปลามาช่วยจะช่วยได้ไหมจะไปทำพิธีอะไรกันบ้าง

ไกลทำไม
ไปกินไก่ มาจากไหนกิน
ไก่เนี่ย ปล่อยมันอย่าไปจับมัน ลุกมา เร็ว
เสียง ให้มัน
ปิดเสียง มาหัวเราะอะไร หัวเราะ
พูดไม่ออก พูดไม่ออกทำไมพูดไม่ออก มันอินมันแน่น ไปหมด อืมแล้วหายแน่นหาย
ท่อนสุดท้ายนี่ผมเห็นด้วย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

ที่ที่ทำพิธีให้เนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าว่า
วิญญาณผู้หญิงชอบกินไก่มาสิงร่างผู้ชายคนนี้
ส่วนคนทำของใส่เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่มีปัญหากัน
ในเรื่องของการวางของล้ำพื้นที่กัน นะ
ถามกับชาวเน็ตว่าโอ๊ยอาการแบบนี้จะไปหาใครช่วยแก้ดี
แน่นอนชาวเน็ตก็ตอบมาว่าไปหาหมอปลาสิ
นี่หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะคะ
เธอก็บอกพยายามติดต่ออยู่มันก็เป็นความเชื่อหรือว่ามันเป็นที่พึ่งเหมือนกันนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเราจะประสานหมอปลาได้ไหมนะคะ
หรือว่าเธออาจจะรักษาหายดีแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว ช่วงหน้าไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ค่ะ
แหม เล่นโยนของรักของหวงลนลงต่อหน้าต่อตา
สรุปว่าคนที่ทำแบบนี้ยังอยู่ดีไหมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมคะแม่บ้านทั้งหลายใครเป็นแบบนี้บ้างไหม

เราลงไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตถือของมาเต็มไม้เต็มมือพลุงพลัง
คุณสามีคุณแฟนนั่งรออยู่ในรถไม่ลงมาช่วยเราไม่ว่านะ
แต่มาแกล้งเราแบบนี้ ไม่ยอม

หมูมาหมูมาเอาหมูมาด้วย ไม่เปิด
ไม่เปิด ไม่เปิด ไม่เปิด
ไม่เปิดไม่ วายวาย อย่ามาหาเรื่อง สิอุ้ ย เฮ้ยมันมาแล้วทุกคน ก็

ว่าผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตดีอยู่ไหม
ให้ฉันตอบแทนเลยว่าไม่รอด
อาจจะถูกส่งโรงพยาบาลที่ไหนสักที่แกล้งเขาขนาดเนี้ย ก็หลอกไง

มีพวกเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารที่แบบ
มีจริงแต่มันก็ใจหายไงคุณ

แล้วเนี่ยเรามายั่วโมโหเราแบบนี้ ไม่น่ารักเลย
คุณผู้ชมเรื่องราวดีแบบนี้เรามีมาฝากกันนะคะ
พร้อมทั้งภาพปิดท้ายวันนี้ก็น่ารักมากๆ
เลยเป็นเรื่องราวของหมาเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ
ติดตามกันด้วยนะครับกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ